คุณผู้ชมครับเรื่องแรกที่ไปติดตามผมว่าฝากเตือนกันหน่อย

เยอะมากช่วงนี้คุณผู้ชมจริงแล้วกล้องวงจรปิดน่าจะช่วยอะไรได้หลายอย่าง

พาไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปช่วยดูหน่อยค่ะ
เอ๊ะของหาย
หายแล้วหายเล่าเฝ้าแต่หายหายมาแล้วสองครั้ง

ทำไมถึงทำกับฉันได้เจ็บใจเหลือเกิน

เขาดูดิใส่หมวกกันน็อกแล้วก็มาตากผ้า ตากตากหรือเก็บเก็บอันนี้เก็บเก็บชุดสีแดงเก็บ

มันต้องมีตะก้าใส่ ลักษณะแบบนี้แล้วเลือกด้วย
เลือกเอาเฉพาะชุดแพงที่มันมีกากกงกากเพชร

วิบวับ วิบวับวิบวับวิบวิบวิบวิบ

นี่ขโมยขโมยช่วยจับขโมยหน่อยจ้า
หอบผ้าหอบผ่อนหนีไปเรียบร้อยแล้ว

ที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยไม่ได้มาตากผ้าแต่มาขโมยของปิดบังใบหน้า
เป็นภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกได้
ภาพผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยลักษณะเหมือนผู้ชายนะคะ
สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เดินเข้ามาด้อมมองซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วก็ย่องเข้ามาในบริเวณร้าน
ตรงนี้คือร้านเช่าชุดราตรี
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ทำทีเหมือนเนี่ยมาห่อผ้าเหมือนเก็บผ้าไป
จริงแล้วคือมาขโมยชุดราตรีที่ตากไว้บนราวตากผ้า
ขโมยแล้วก็หอบม้วนไปเนี่ยหน้าตาเฉยเลย
เจ้าของร้านนะคะชื่อว่าคุณพี่ชาติภูมิบุญเหลือ
เจ้าของร้านเช่าชุดราตรีเล่าให้ฟังเลย
ให้ดูรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายแบบชัดก่อน
เจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
คือให้ลูกจ้างเนี่ยเอาชุดราตีมาซัก

ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา

เพราะว่าเขาบอกว่าวันนั้นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
เขาให้ลูกจ้างที่ร้านนะคะเอาชุดราตรีของคนที่เช่าไปแล้ว มาซัก ซึ่ง เขาก็
เสร็จก็เอาไปตากไว้ที่ราวตากผ้าคุณเห็นไหม
ตากไว้แบบนี้อ้าวเรียบร้อยเลย
แล้วคุณพี่ชาติภูมิเขาก็ปิดร้านออกไปทำธุระ
ประมาณสองชั่วโมงเท่านั้นเองคุณผู้ชมที่ปิดร้านไป

ก็ให้ลูกจ้างเนี่ยไปเก็บชุดราตรีที่ตากไว้หน่อย

ก็เลยเอ๊ะชุดมันหายไปไหนได้ยังไงก็เพิ่งเอามาตากไว้เมื่อเช้านี้เอง
ก็ตัดสินใจมาเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหนี่ไงชัดเลย
มีหัวขโมยย่องมาฉกชุดไปแล้ว
แล้วรวมมูลค่าความเสียหายชุดราตรีชุดหนึ่งมันไม่ถูกนะคุณ
ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกพันบาท
ชุดราตรีใช่ไหมเออมันแพงนะเนี่ยแล้วคุณเห็นไหม
เขาสวมหมวกกันน็อกแล้วรูปร่างเนี่ยเหมือนผู้ชายเอาจริงๆ คือคุณพี่ชาติภูมิเจ้าของร้านแกยังบอกด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อปีก่อนน่ะแกเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือมีคนมาขโมยแบบนี้เลย ค่ะ อ้าว

เขาเลยบอกว่า เบิร์ดคำซิเวา หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ เฮ้ยทำไมถึงทำกับฉันได้

คุณมีอะไรจะพูดคุณพูดสิคุณพูด พูด

ทำไมใส่หมวกกระน็อกมาคุณเอาชุดมาคืนเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมเอาชุดไปเอาไปไหน

ถึงรู้ว่าชุดมันมีกากเพชรวิบวับ
พอดีช่วงนี้งานกลางคืนมันเยอะ
ไม่ใช่สิถอดออกมา

มาถอด เดี๋ยวก่อน

โอ้โห โอ้หูแดงเลย
เอาจริงนะ อึดอัดมากเลยนะ
คืออยากลองใส่ดูอยาก รู้ว่าไอ้อารมณ์ ใส่หมวกกันน็อก อ๋ อ
แล้วไปขโมยคงขโมยของมันเป็นยังไงเฮ้ย

เอาจริงนะคุณต่อให้คุณสวมหมวกกันน็อกมา

เพราะว่าเขามีกล้องวงจรปิดแล้วรูปร่างรูปภัณฑ์สันธารก็บ่งบอกหมดเลย
เพราะฉะนั้นแล้วคนร้ายบอกเลยนะ

ถ้ารู้ว่าแบบขโมยไปตัวเองดูอยู่เอาไปคืนเขาซะ

เอาไปคืนเขาด้วยนะ เออเอาไปคืนเขา
นี่ก็ขโมยเข้ามาใช่ไหมเนี่ย

ขโมยเข้ามาเขาตามหาอยู่หมวกกันน็อกเมื่อกี้เดินหา
ยืมเฉยยืมเฉยไม่ได้ขโมยยังไงเดี๋ยวเอาไปคืนแน่นอน
หมวกกันน็อกจะมีประโยชน์ถ้าใส่ให้ถูกที่ถูกทาง
ใส่มากันรถอย่างนี้ได้ นะคะ